ท้ายสุดแล้วงานโค้ชคืองานแก้ปัญหา

ตอนนี้โค้ชไทยถูกด้อยค่ามากเลย

สร้างตัวตนของธีรศักดิ์อ้นในวันนี้
ถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตร
ก็จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาหลากหลายแง่มุมนะครับ

ครั้งนี้ครับโอกาสพูดคุยกับผู้ฝึกสอนฟุตบอล

ที่สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทย
อย่างโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น
ที่หลังจากแยกทางกับทางนครราชศรีมา

ก็ว่างงานได้สักแป๊บเดียวนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ไปรับงานกับทาง
สมัยอดีตเนี่ยเขาก็ถือเป็นนักเตะกองกลาง
จอมฮัทแมนที่มีเรื่องราวต่างมากมายทั้งในแล้วก็นอกสนาม

ก็ได้รับการยอมรับในฝีไม้ลายมือ

ลีลาแอคชั่นแบบมีอารมณ์ร่วมกับเกมในสนามอย่างเต็มที่
และแน่นอนครับมีแฟนบอลส่วนหนึ่งที่ทั้งถูกอกถูกใจ
บอกได้เลยครับว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจมาก

โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นครับ
ตอนนั้นเหมือนบอกว่าจะมีทีมน้องใหม่หรือสักอย่าง

พูดเอาตามตรงเลยว่ายังไม่มีจริงๆนะครับ
ตอนนั้นยังไม่มีจริงๆแล้วก็ที่พูดไปนั่นนะครับ
ก็เป็นเรื่องจริงที่ที่ตอบไปนั่นแหละ

จริงๆแล้ว ก็ตัดสินใจ
ผมก็พูดตรงว่าต้องปรึกษาครอบครัวก่อน

จริงๆแล้วผมได้ยิน ชื่อนะครับ

ประธานสโมสรหรือตัวทางสโมสรเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีแต่คนพูดถึงในแง่ดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นโค้ชเก่าที่ผ่านมาของทีมประจวบเอง
หรือว่าคนในวงการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ลองคุยดูนะครับ

โดยส่วนตัวเนี่ยทำฟุตบอลมาก็ต้องเคยเจอประจวบ
จะมีบ้างในการยกมือสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคำพูดที่คุยกันไม่ไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียว

ที่เป็น ติดต่อมาว่าสนใจไหมอ๋อ
ให้สิทธิ์โค้ชให้สิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจ

ขอให้โค้ชทำผลงานให้ดีแล้วก็ว่ากันที่ผลงานอะไรเงี้ย
ซึ่งคำพูดแค่นี้นะครับมันมัน
มันแทนทุก มันแทนทุกอย่างตอบทุกอย่างเลย
ซึ่งเราก็ฝันหาแล้วกัน

เพราะว่าขับรถไปมันไม่ได้ใกล้นะ

ผมว่ามันไม่ใช่พอผลงานเริ่มมามันอาจจะดีหรือไม่ดีก็

แล้วก็เป็นทางตัวท่านนายกเองแล้วก็ทางทีม

ที่ใฝ่ฝันหาประธานสโมสรแล้วก็ทีมแบบนี้นะครับ
แล้ววันนั้นก็เหมือนทางทีมเขาก็บอกให้ไป
ทั้งครอบครัวเลยเหมือนไปพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ย
ชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนไงบ้างเพราะว่าด้วยสไตล์เนี่ย
เรื่องของครอบครัวผมภรรยาลูกอะไรเงี้ยก็

ผมก็ปรึกษาครอบครัวแล้วก็ให้เขาตัดสินใจ
ผมและครอบครัวรู้อยู่แล้วว่าป๊าเป็นแบบนี้นะครับ

เขาก็แค่รู้สึกว่าเขาก็สนับสนุนเรา

ให้เวลาในการที่จะทำงานที่จะโฟกัสกับงานโค้ชตลอดนะครับ

เวลาเดินเร็วก็จริงนะครับแต่ว่าเป้าหมายมันก็ต้องมี
ก็ถ้าจบในในปีนี้แหละก็จะต้องต่อแหละนะครับ
แล้วก็มันก็เป็นความใฝ่ฝันของคนไทย

แต่ผมมองถึงเรื่องของการทำงานโค้ชต่างประเทศด้วย

เราจะเป็นโค้ชที่สามารถที่จะบริหารจัดการ คนเหล่านั้นได้หรือเปล่า จะทำงานในสไตล์แบบไหน

ผมจัดลำดับในความกังวลเป็นเรื่องท้ายๆเลยนะ
ผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ที่ผมมีแล้วกัน

เหมือนเราเรามี character ในการที่จะตรงไปตรงมา

มันก็เป็นปกติสำหรับสำหรับผมอะ
งานนี้มันเหมือนพอเราทำทำไป

แต่ท้ายสุดแล้วงานโค้ชคืองานแก้ปัญหา

เคยเจอปัญหาแบบในห้องแต่งตัวที่แบบว่า

ผมอาจต้องบอกว่าผมอาจจะ

มันจะมีโค้ชอยู่ สาม แบบในในมุมที่นักเตะมองนะ

แล้วก็สามเลยเป็นโค้ชที่ห่วยมากแย่มาก

เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่านะครับว่า

ทำให้ทุกคนมันมีความสุขเป็นไปไม่ได้

แล้วเขาก็ทำงานตามที่เราต้องการได้

หรือจังหวะที่เรา จัดตัวลงไป
หรือจัดระบบลงไปแล้วมันแพ้มานะ

เรามีโอกาสได้สร้างทีม
คำแรกที่ผมไปนั่งคุยกับทางสโมสรนะ
เขาก็ถามถามว่าจริงๆในความคาดหวัง

เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้อยากมาสุ่มเสี่ยงการตกชั้น
แบบที่เป็นในในตลอดระยะเวลาสองปีนี้

ในการที่จะไปคุมทีมที่อยากได้แชมป์เหมือนกันนะ

ให้ไปในปรัชญาของเราให้สู้

ประจวบก็จบที่ สิบสามถูกไหมครับในการที่จะ รอดตกชั้น
ผมเชื่อว่าท้ายสุดแล้วอะนะมันมีพลังอะไรหลาย ๆ อย่าง

ผมไปดูแล้วผมคิดว่าผมเห็นปัญหา

ผมก็ยังเชื่อว่านะครับผมจะมีผลงานที่ดี
กับทีมนี้จะถามว่าดีกว่าทุกๆทีมหรือหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผมว่ามันเร็วเกินไปที่ผมจะตอบคำถามนั้น
แต่ผมเชื่อว่า character ของผมและกันในการที่จะเต็มร้อย

ผมจะทำทีมนี้ประสบความสำเร็จในแบบของผมได้

จริงมันก็มีแพชชั่นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงอยู่แล้ว

อย่าว่าแต่ ตอนเริ่มงานโค้ชเลย

บางทีเรามีส่วนร่วมในการที่จะปลุกเร้านักเตะ

บางทีการพักครึ่งในการที่จะกระตุ้น

เรารู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นเรื่องของการมีอารมณ์ร่วม
ตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้นตั้งแต่เราเป็นกัปตันทีมแล้วนะครับ

แล้วก็ให้นักเตะทุกคนมามีอารมณ์ร่วม

หรือตอน เชียงรายหรือตอน พีทีระยองเอง
เห็นว่าผมเป็นตั้งแต่ตอนซ้อมเลยนะ

เด็กก็จะรู้สึกเห็นผมแบบนี้ตลอด

พี่โจเขาเขาเป็นอย่างนี้แหละเขา

แต่ถ้าเกิดว่าลดลงไปเนี่ยอันนี้แปลก

มันเป็นสิ่งที่ที่อยากให้
นักฟุตบอลคนไทยทุกคนมันมี

ตอนแข่งเดี๋ยวกูค่อยเต็มที่แล้วกัน

จากการปรับเปลี่ยนจากการอะไรหลายอย่างที่เราเห็นนะ

เอาสมมตินะครับปราการ

โอ้โหเด็กพร้อมหมดเลยแต่ทำไมทำปราการตกชั้นคุณห่วยมากเลย
มองโค้ชห่วยแต่ว่าอย่างนี้มองโค้ชญี่ปุ่นดีแต่ว่านักเตะไม่พร้อมรับแท็กติก

ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าบางทีบางครั้งบางทีก็

บางทีพี่แบนอะตะวันศรีปานอะทศวรรณศรีปานทำเมืองทองได้แชมป์นะครับ

ถ้าพี่แบนทำไม่ได้แชมป์มาโอ้ทำไม่ได้แชมป์ได้ไง

แต่ว่าเขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรม
มี วี เอ อาร์ แล้วมันมันดีขึ้นไหมในมุมของของคนทำงาน

จนวันนี้มีเทคโนโลยีที่มันมาช่วยในการตัดสิน

แต่เราสามารถที่จะทำให้มีปัญหาน้อยลงได้
ณวันนี้ผู้ตัดสินมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแล้วถูกไหม

เขามีองค์กรของเขาเขามีการเรียน

ผมเชื่อว่ายัง ให้ความเคารพแล้วกัน
ให้ความเคารพในการ ในวงการพุทธศิลป์แล้วกัน
แต่ความผิดพลาดที่มันชัดเจน
หรือที่มันค้านสายตาอะไรเงี้ย

ผมว่าก็ก็ต้องมีการที่จะต้อง ตรวจสอบอะไรเงี้ยนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนกันทั่วทั่วโลก
มนุษย์ทุกคนอะมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีอะ

ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรายังต้องใช้มนุษย์ตัดสินอยู่อะ

อย่างแรกเลยจริงๆผมก็ต้อง

แต่เรารู้สึกว่าเราเรามีความอชอบ

ทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมันดีขึ้น

ผมจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่ผ่านมาไหม

แล้วก็เราจะมีชีวิตที่เหลืออยู่เพื่ออะไร
แล้วก็มีธรรมะที่คอยชี้นำ

แล้วก็พอมาถึงวันนี้มันมันมันเข้ากันพอดีเลย
เพราะว่าเราจะต้องปกครองคนด้วย

มัน timing มันพอดีเป๊ะเลย